เราตามความคืบหน้าให้นะฮะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ที่จังหวัดชุมพร
เพราะว่าคดีสลดที่เกิดขึ้นก็คือพ่อแท้คมคืนลูกสาวของตัวเอง
ตั้งแต่อยู่ม๑เนี่ยจนถึงอายุยี่สิบเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยนะ
พ่อที่ถูกจับได้พ่อบอกว่าลูกสมยอม
เราก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยว่าเออตกลงแม่กับลูกเนี่ยเขาว่ายังไงเนี่ย
แม่เป็นคนพาลูกสาวขึ้นโรงพักแจ้งความ นะครับเหตุการณ์นี้นะครับ ค่ะ
ผู้ชายที่เป็นพ่ออายุสี่สิบสามปีถูกจับตามหมายสารจังหวัดชุมพร
ในข้อหาคมขืนกระทำชำราวลูกสาวตัวเองนะฮะ
ตั้งแต่ลูกอยู่มหนึ่งเลยตอนนี้ยี่สิบแล้วแล้วลูกระหว่างนี้นะที่ถูกข่มขืนไปเนี่ย
ตั้งคันไปสองครั้งถูกพาไปทำแท้งทั้งสองครั้ง
เมื่อวานแม่ที่เป็นอดีตภรรยาพาลูกสาวไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชุมพรนะครับ
ดำเนินคดีกับพ่อแท้แม่บอกว่าคบหากับ นายคนนี้มาสิบเอ็ดปี
มีลูกสาวกันสองคนแต่ว่าอดีตสามีชอบหึงหวงแบบไม่มีเหตุผล
ต้องเลิกรากันไปอยู่ด้วยกันไม่ได้เธอก็ไปมีสามีใหม่
ย้ายไปอยู่ที่บางสะพานประจวบคิริขัน ส่วนลูกๆตกลงว่าจะอยู่กับพ่อที่ชุมพร
ต่อมาปีห้าแปด เธอถูกตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดีนะฮะ
ต้องโทษพิพากษาจำคุกสามปีพ้นโทษมาได้สองเดือน
ปรากฏว่าลูกสาวพอรู้ข่าวว่าแม่พ้นโทษ รีบหอบเสื้อผ้ามาหาที่บ้านที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์เลยนะ
แล้วก็บอกแม่ว่าทนอยู่กับพ่อไม่ไหวแล้วเพราะว่าช่วงที่ตั้งแต่แม่เลิกกับพ่อ
แล้วลูกอยู่กับพ่อเนี่ยพ่อข่มขืนลูกมาตลอดเลย ค่ะ
ส่วนพ่อของเด็กสาวนะครับที่ตกเป็นผู้ต้องหาถูกจับได้นะครับ
บอกว่าก็ยอมรับสารภาพนั่นแหละแต่อ้างว่าไม่ได้ข่มขืนไม่ได้ใช้กำลังบังคับ
ลูกสาวสมยอมเอง แล้วยืนยันว่าพาลูกสาวไปทำแท้งแค่ครั้งเดียว
ส่วนอีกครั้งหนึ่งไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าใครพาไป

ไปโทษลูกว่าไหนรับปากว่าจะไม่บอกใคร
ก็เนี่ยครับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับ
ก็ไปคุยกับน้องวัยยี่สิบปีคนนี้ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ศูนย์สิทธิเด็กและสตรี
โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์มาพูดคุยด้วยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเธอก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
พ่อแท้เนี่ยที่อ้างว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเจ็ดปีกว่าเนี่ย
บอกว่าเธอสมยอมเธอยืนยันว่าไม่จริง
เพราะทุกครั้งที่ถูกพ่อทำนะพ่อคมขู่แล้วก็มีข้อต่อรองทุกครั้ง
ว่าถ้าไม่ยอมเนี่ยเดี๋ยวจะแบบนั้นจะแบบนี้
ส่วนแม่นะก็ขอชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแทนลูกสาว
มันกล้ามากกล้าที่จะพูดแบบนี้กล้าที่แบบไม่ได้มีจิตสำนึกขึ้นมาเลยอะคือว่าอยากจะบอกว่าที่ว่าลูกต้องสมยอมอะคือต้องมีข้อแลกเปลี่ยนทุกอย่าง คือลูกตอนนั้นลูกเป็นคนที่
ว่ารักเรียน ต้องการที่จะไปทำรายงานบ้านเพื่อน ต้อง
ต้องไปทำเป็นกลุ่มถ้าจะไปคือต้องมีตรงข้อแลกเปลี่ยนตรงนี้
ก็เลยยอมลูกคิดถึงแม่อยากมาเจอนี่ ก็อยากจะมันก็ว่าถ้าอยากมาหาแม่ก็ ค่ะ คือมันไม่ได้มันมันพูดได้ยังไง

โทรศัพท์ก็ไม่ให้ใช้ทั้งที่เพื่อนทุกคนมีใช้
คือเด็กเนี่ยตั้งท้องสองครั้ง
ครั้งหนึ่งพ่อพาไปทำแท้ง

พอรู้เรื่องจากหลานก็ไม่รู้จะช่วยยังไง

มันเป็นความรู้สึกแบบทนทรมานที่ต้องทนอยู่
เพราะไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร
พอรู้ข่าวว่าแม่ติดคุกแล้วแม่พ้นโทษออกมานะ
ถือโอกาสช่วงที่พ่อพาไปตกกุ้ง

ช่วงแรกลูกสาวที่มาอยู่ด้วย

เห็นข้อความที่พ่อส่งมาหาลูกสาว
เป็นลักษณะการสนทนา

มันเป็นลักษณะที่ใครเห็นก็รู้
ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนที่พ่อส่งมา

ซึ่งมันไม่ใช่พ่อแบบเป็นห่วงลูกว่า

คือไม่อยากพูดมากพูดแล้วมันสะเทือนใจ

เก็บหลักฐานอยู่นานกว่าสามเดือน

โทรมาบ้างอะไรบ้างตอนนี้คือลูกไม่รับไม่คุย

เหมือนกับแปลกขู่

ก็เลย ออกถามลูก
แม่ไหมทำไมส่งมาแบบนี้
ก็นิ่งคือว่านิ่งคือแต่ก็บอก
ตรงนี้พอรู้ว่า มันทำอะไรลูกก็คือไม่ถามลูกเลย

รับไม่ได้คือมันพูดไม่ออก
เพราะว่าพฤติกรรมมันหลายอย่างที่มันแปลก
เราก็ดู คอยสังเกตให้
อยากบอกเมื่อไหร่ก็คือ ก็ให้ทางครอบครัวของเขาเข้าใจด้วย
ที่ต้องทำเพราะอะไร ถ้าไม่ทำก็ไม่หยุด
มันยังโทษลูกมันยังอะไรกับลูก
ก็สมควรแล้วที่ว่ายังอยู่ตรงนั้น
อยากจะให้ทำให้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ
ให้สัมภาษณ์แบบลอยหน้าลอยตาแบบไม่ได้สำนึกจริง
ส่วนเรื่องที่ลูกสาวต้องไปทำแท้งถึงสองครั้งเนี่ยนะคุณแม่บอกว่าก็เพิ่งมารู้นี่แหละ
ตอนที่ลูกสาวให้การกับตำรวจก็ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ในการสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไป
หลังจากนี้ก็ตั้งใจจะรับลูกสาวทั้งสองคนไปดูแลเอง
นักข่าวของเราไปคุยกับคุณปู่ของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายนะคะ
คุณปู่บอกกับนักข่าวของเราว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ที่ผ่านมาก็เคยรู้สึกสงสัยในตัวลูกชายบ้างเหมือนกันนะ
เพราะได้ยินเสียงลูกชายทะเลาะกับหลานสาว
อยู่ใกล้กันนะคะห่างออกไปแค่สิบห้าเมตร
คือเป็นลักษณะที่มันไม่เหมือนกับพ่อลูกทะเลาะกัน
คุณปู่บอกว่าไม่ได้เข้าไปเพราะว่าลูกชายชอบพูดว่าเรื่องส่วนตัว
พ่อลูกอย่ามายุ่งแต่พอมีเรื่องมีราว
ก็เลยทำให้ปู่กับย่าเชื่อว่าหลานถูกกระทำจริงแหละ
ก็ทีนี้ก็ต้องเชื่อ เชื่อว่าเกิดขึ้นจริง
พอมารู้ว่าเป็นความจริงก็ รู้สึกเสียใจมาก
แต่ว่าจะทำยังไงได้เพราะว่า เรา เตือนก็เตือน อยู่บ่อยๆนะ
แล้วเหตุการณ์ยังเกิดขึ้นก็แสดงว่า ให้ ไปตามกฎหมายแล้วกัน
ผมไม่ชอบคนคนไม่ดีผมไม่ชอบ
ปู่สร้างแต่ความดีมาตลอด
มาอยู่ที่นี่ตั้งสามสิบปีกว่าแล้ว
สร้างประปา สร้างประปาลูกหนึ่ง

ชอบอยู่อย่างนั้นเพราะปลูก
ส่วนกรณีที่บอกว่าการทำแท้งครั้งที่สอง

ปู่ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน
ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ย่าจะเป็นคนพาหลานสาวไปทำแท้ง
เพราะว่าย่ารู้ว่าปู่ไม่ชอบเรื่องแบบนี้
แต่ถ้าย่าเป็นคนพาหลานสาวไปทำแท้งจริง
ก็เป็นไปได้ว่าย่าไม่กล้าบอกปู่

ไม่น่าทำแบบนี้กับลูกสาวของตัวเอง

ซื้อยาที่ไหนก็ไม่รู้

ปู่นี่ส่วนมากเขาจะปิดบังมาตลอดแล้ว ไม่
ไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรเขา
วันนี้ทางตำรวจพร้อมด้วยสหวิชาชีพนะครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่ศูนย์สิทธิเด็กและสตรี
ได้พา น้องผู้เสียหายไปตรวจสอบร่างกายเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็นำมาสอบปากคำสอบข้อมูลเพิ่มเติมที่สพเมืองชุมพร
ก็พูดคุยกันอยู่นานกว่าห้าชั่วโมงนะ
แล้วก็พาไปชี้จุดบ้านหลังเกิดเหตุเพื่อประกอบสำนวนคดีนะครับ
คือตอนที่ไปชี้จุดเนี่ยก็ได้ไปเจอย่า
ก็เลยได้คุยกับย่าของเด็กสาวด้วยนะครับ
คือย่ากับหลานเนี่ยพอเจอกันนี่โอ้โห
คือสวมกอดกันเลยด้วยความคิดถึง
คือย่าเขาก็ดูแลหลานนะนะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะทำอะไร
จะทำได้ยังไงในช่วงเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นที่บ้านหลังนี้นะครับ
แล้วย่าก็เดินทางกลับไปนะครับ
ส่วนตัวของผู้ต้องหานะครับ
พ่อของเด็กสาวที่ข่มขืนลูกมาเจ็ดปีกว่าเนี่ย

ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นซึ่งเป็นผู้สืบสันดาร
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งเป็นผู้สืบสันดารซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีตน
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
วันนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจนะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลเวลาสิบนาฬิกา ค่ะ